คุณแพรรี่ไพรวันกลับไปบวชอีกรอบแล้วเหรอ

กลายเป็นพระหรือเปล่า คุณผู้ชมเขาแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลนะครับ
ตกใจกันไพรวันวรรณบุตรหรือว่าแพรรี่หวนกลับมา
โกนหัวโกนคิ้วบวชกันอีกครั้งแล้วเหรอ
ห่มผ้าเหลืองออกมาแบบนี้เป็นภาพที่แชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลนะครับ
คุณผู้ชมฮะแต่ทีนี้เราไปส่องแล้วฮะ
ส่องไอจีส่วนตัวของคุณไพรวันวรรณบุตรหรือแพรรี่

เขียนไว้แบบนี้ครับไม่ต้องตกอกตกใจ
บอกว่าไม่สมบทบาทตรงไหนคะ
ถามก่อนแฮชแท็กถ่ายหนังนะ

คุณผู้ชมฮะนอกจากนี้ก็ยังมีภาพอีกหลายภาพนะ
ที่เหมือนถ่ายกับนักแสดงคนอื่นในลักษณะนี้
เหมือนโกนหัวเหมือนบวชอย่างนี้นะฮะ

ชาวเน็ตแล้วก็บรรดาแฟนคลับต่างพากันแหก
คอมเมนต์ถามว่านี่กลับไปบวชใหม่แล้วเหรอแหม
แต่ถ้าไม่ทันได้อ่านแคปชั่นดีเนี่ย

สุดท้ายเป็นการถ่ายหนังไม่ต้องตกอกตกใจกันนะฮะ
ส่วนนี้ก็ถ่ายกับนักแสดงคนอื่นนะคุณนี่
เป็นภาพที่แพรรี่เขาแชร์มา สามสี่ ภาพนะครับ
พร้อมข้อความว่าขนาดพระจริงยังเขินนะคะ
ชาวเน็ตแห่คอมเมนต์บอกว่าเห็นแล้วคิดถึงภาพเก่า
ตอนที่แพรรี่ไพวันยังเป็นพระมหาภัยวันอยู่นะครับ

แต่ตอนนี้เป็นคารวาสก็จะเป็นมือปราบอลัชชีใช่ไหมฮะ
เขาบอกเขาจะเป็นมือปราบอลัชชี
คนที่ทำไม่ดีกินบวบอะไรต่างนะฮะ